ไทยรัฐทีวีกับมาตรฐานใหม่ของวงการโทรทัศน์ในการเซ็นเซอร์รายการสด
ภาพข่าวการกระทำอัตวินิบาตกรรมของดรวันชัย ดนัยตโมนุษ
อาจารย์ประจำวิทยาลัยการฝึกหัดครู มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
ที่สถานีโทรทัศน์หลายช่องรายงานสดเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
เป็นเวลาหลายชั่วโมงเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพัน
กระตุ้นเตือนให้สถานีโทรทัศน์ตระหนักถึงการทำหน้าที่สื่อมวลชน
ที่นอกจากจะรายงานข่าวอย่างรวดเร็วฉับไว ทันต่อเหตุการณ์แล้ว
ยังต้องรักษาจริยธรรมในการรายงานข่าว
ด้วยการไม่จงใจนำภาพที่อาจกระทบกับความรู้สึกของประชาชน
และอาจเข้าข่ายข้อห้ามของกสทช มาเผยแพร่ออกอากาศสดระหว่างการรายงานข่าวนั้นๆ
จึงได้นำระบบเซ็นเซอร์การรายงานสดมาใช้ป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้
สำหรับตรวจสอบภาพก่อนออกอากาศ
ซึ่งได้แก่การเบลอภาพ หรือการขึ้นข้อความเตือนด้วยตัวอักษรฉอฉิ่ง
ซึ่งมีโปรดิวเซอร์และเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาพเหตุการณ์สดที่ถูกส่งสัญญาณมา
โดยแบ่งหน้าจอเป็น หนึ่ง หน้าจอภาพสัญญาณสด
ซึ่งโปรดิวเซอร์สามารถกำหนดระยะเวลาการ delay ได้ล่วงหน้า
และ สาม หน้าจอออกอากาศจริง
เมื่อโปรดิวเซอร์หรือเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ พบภาพจากหน้าจอสดที่เข้าข่ายไม่สามารถเผยแพร่ออกอากาศได้
ไม่ว่าจะเป็นภาพโป๊เปลือย ภาพที่ขัดต่อศีลธรรมอันดี หรือภาพความรุนแรง
เช่น กรณีการเก็บกู้ระเบิดที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอ
แล้วเลือกเซ็นเซอร์ด้วยวิธีการต่างๆ คือ
แสดงสัญลักษณ์ นอหนู
รายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำตามกลุ่มอายุ หรือฉอชิง

ใส่สัญญาณภาพ Black ชั่วคราว
เพื่อป้องกันไม่ให้ภาพที่ไม่เหมาะสมถูกนำออกอากาศ

ก็ด้วยความตระหนักในจริยธรรมของวิชาชีพสื่อมวลชน
ของสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี